ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่สี่
หรือรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปโอ้โหวันนี้
ต้องบอกได้เลยครับว่าเดินทางมาสามคู่นะฮะ
นี่เริ่มต้นคู่ที่สี่ผมยังนั่งไม่ติดเลยเพราะว่ามวยมันจริงๆวันนี้
การันตีความมันหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะผมให้เลยนะฮะ
เอาละครับเริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินนะครับคนนี้มาจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
จากค่ายนิธิพัฒนายความชกมาแล้ว หกสิบสอง ไฟต์
ชนะ สี่สิบห้า ไฟต์แพ้ สิบเจ็ด ไฟต์

จังหวัดสตูลจากค่ายต่อละงู
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์ชนะ สี่สิบหก ไฟต์แพ้ สิบเจ็ด ไฟต์

รวมแล้ว หกหมื่น บาท

และท่านผู้ชมครับผมจะสรุปอีกนิดนึง

ซึ่งรวมแล้วสองคู่ หนึ่งหมื่น บาท
หรือว่าจะเป็นคู่แรกที่แตกเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยเข็มรวมกันครับ ยี่สิบเอ็ด เข็มรวมแล้วเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน รวม
รวมครับทั้งหมดครับเงินรางวัลที่จะแจกในวันนี้
เบื้องต้นณถึงปัจจุบันนี้ครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเรียบร้อยครับ
โหนี่ยังไม่รวมถึงสามคู่ที่จะถึงนะครับ
ตอนนี้แจกไปแล้วยอดรวมนั้น เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
แล้วแจกกันสดนะครับต่อยเสร็จรับกันเลย
นี่ยังไม่นับคู่ที่สี่ ห้าและหกนะครับ
เพียง แค่ครึ่งทางครับท่านท่านผู้ชมครับ เอาละครับ อ่า
คู่ที่สี่นั้นเป็นการเจอกันระหว่างขุนศึกตอละงูนะครับ
เจอกับเพชรสิงหานิติพัฒนายความครับ หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ทางด้านเพชรสิงหานิธิพัฒนายความครับนายสิงหาบุญจวบครับ
จากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี
ปัจจุบันวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรสามฟอร์มหลังครับชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ
จากค่ายมวยนิธิพัฒนายความที่อุบลราชธานี
วันนี้เป็นต้องบอกว่า เสือใต้เจอสิงห์อีสานครับ
เพราะว่าทางด้านมุมแดงครับขุนศึกตอละงูครับ
นายอนุรักษ์นักลำครับจากอำเภอทุ่งว้าครับจังหวัดสตูล
วัย สิบเจ็ด ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตร
มาชกสองครั้งล่าสุดครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ

ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของขุนศึกนั้นก็คือนายมานิตสัสดีนะครับ อ่า ครับ รูปร่างส่วนสูงครับ คู่ขี้สูสี ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันแล้วคู่นี้ เพชรสิงหานั้นเป็นฝ่ายขยับเข้ามาขุนศึกมีศอก เนี่ยพยายามจะตบ
หนึ่งสอง ขุนศึกขยับต่อยหมัดโอ้ยเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าและมีแข้งขวาสลับครับขุนศึก ชกแบบนี้ถูกใจแฟนหมัดมวยครับ
เข้าในพยายามจะขวางหน้า
วงในนี่ของถนัดเลยครับของทางด้านเจ้าขุนศึก

เบียดวางซ้ายขุนศึกวางขวา
เพชรสิงหาพยายามจะเบียดเข้ามา
ขุนศึกทิ้งด้วยหมัดขวาพยายามถีบ
แล้ววางแข้งขวาสวยครับแล้วพับฐานไว้
รูปร่างส่วนสูงนี่คู่ขี้สูสีครับ
จังหวะฝีมือรวดเร็วครับต้องยกให้ทางด้านเพชรสิงหาครับ
ศึกขยับเพชรสิงหาพยายามจะถีบ
ทำลายจังหวะไปก่อนครับโอ้แล้วเน้นที่แข้งขวาเลยครับขุนศึก
พยายามจะขวางหน้าเบียดครับ แทงด้วยเข่าขวา
เน้นที่ลูกขวางหน้าครับวงในของธนาเพชรสิงหา
ขยับเข้ามาโอ้แล้วมีศอกและมีหมัดเสริมเลยครับ
เพชรสิงหามาเป็นชุดเลยครับขุนศึก
อ้าวดึงไม่พ้นครับโอ้จังหวะดึงนี่เสียวครับเสียวไส้ครับ
วงในล็อกไว้ขุนศึกไม่ตีครับแต่เจอหักเหลี่ยมเลยครับ
อืมเพชรสิงหานั้นมีศอก
ขยับ โอ้โหวางแข้งขวาสวยครับขุนศึก
เพชรสิงหาเบียดเข้ามา แล้วพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสอง
แล้วมีศอกเสริมแล้วพยายามจะขวางไว้ขุนศึกล็อกใน
โอ้โหล็อกแน่นเลยครับ
ขยับมาพยายามจะอัปเปอร์คัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย
แล้วฟันด้วยศอกครับโอ้ยทิ่มด้วยซ้ายครับ
แล้ววางแข้งขวา เพชรสิงหาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ยับโอ้มาเป็นชุดเลยครับเพชรสิงหา
ครับทางด้านขุนศึกพยายามจะคืนครับล็อกในเสียบด้วยซ้าย
กรรมการเตือนทางด้านขุนศึกครับ ไม่ขยันออกอาวุธไม่ได้ครับเวทีนี้
ศึกล็อกในตีพยายามจะกดลงมาแล้วเสียบเลยครับ
โอ้โหดูครับเวลาแกล็อกได้นี่แน่นเหนียวครับ
กับปั้นขวา และโอ้ตัดล่างทันทีครับ ไอ คิว ของธนาเพชรศรี
หา พยายามจะวางแข้งขวาครับ ขุนศึก อ่าเพชรสิงหาเสียบ
ศึกก็ไม่หนีแล้วครับปักศอกซ้ายสู้
เพชรสิงหาพยายามจะขวางไว้ กระทุ้งด้วยซ้ายได้มาหนึ่งทีครับ
โอ้โห หมดยกที่หนึ่ง
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาติดตามกันต่อครับคู่รองของรายการครับ
ละงูครับกับเพชรสิงหานิธิพัฒนายความ
โอ้โหบรรยากาศในสนามตอนนี้ต้องบอกว่า
คู่ที่ผ่านมานั้นร้อนระอุเลยครับมาคู่นี้
เพชรสิงหาพยายามจะเน้นที่หมัดครับเจอแข้งขวาของ
ขุนศึกแล้วนี่ครับปักศอกขวาสู้เลยครับเพชรสิงหา
ขุนศึกก็พยายามจะสวนด้วยหมัดด้วยศอกเหมือนกัน อ่านี่ครับจิ้มลำตัวครับดักด้วย ศอก ขวาครับ อ่าครับอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์สโมสรสุพรีมชล โอ้ โห
บุรีอีเทคครับเพื่อชิงแชมป์เอเชียในรายการ เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลสโมสรหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
มานี่ได้เหลี่ยมเลยครับโอ้แล้วพยายามจะพาทาลูกพักเลยครับ
ขุนศึกไม่หนีเลยครับปักหลักแรก
เพชรสิงหาพยายามจะวางแข้งขวาขุนศึกต่อยลำตัวสลับ

พยายามจะล็อกในครับตี

ขยับโอ้เจอแข้งซ้าย
พยายามจะล็อกครับตีด้วยซ้าย

ขวางหน้าขวางหน้าแล้วกดคอ

ดูครับกดอยู่เลยครับทางด้าน

พยายามจะฟันด้วยซ้ายดึงหลบได้ครับ
ถีบเลยครับ เอาละครับ

ขยับเข้ามาพยายามจะวางแข้งขวาแต่วืดครับ

มาแล้วครับดุจริงครับขุนศึก

ดูครับขุนศึกเบียดเข้ามาปักศอกซ้าย
ตี ตี

เพชรสิงหาพยายามจะปักหลักยิงด้วยหมัดหนึ่งสองดักเอาไว้
เพชรสิงหาต่อยลำตัวเจอหมัดขวาของขุนศึกสวน
อยู่ในช่วงหน้ากับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์